สระบุรีเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งหายออกไปจากบ้านสามวัน ค่ะ
แม่ก็หาอยู่ว่าเอ๊ะลูกชายหายไปไหนนะครับปกติเนี่ยยังไงต้องไปขายขนมขายดอกไม้ริมทางรถไฟ
สุดท้ายไปเจอเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะครับ เป็นศพถูกแทงเสียชีวิตศพถูกทิ้งอยู่ในป่าละเมาะนะครับ ค่ะ
เจอศพคืนที่ผ่านมาครับเป็นป่าละเมาะริมบ่อน้ำห่างจากถนนสักแปดร้อยเมตร
ที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายกิติศักดิ์บุญยังอายุสามสิบเอ็ดปีครับ
สภาพศพถูกแทงด้วยมีดปลายแหลมนะฮะ
มีดนี่ยังหักคาอยู่ที่แผลด้านหลังนะครับ
นี่ฮะใบมีดนี่นะฮะหักอยู่เลยนะครับ

เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมาแม่ของนายกิติศักดิ์ผู้ตาย
ไปแจ้งความที่สพบ้านหมอที่สระบุรี
บอกว่าลูกชายเนี่ยหายไปไม่กลับบ้าน
จนกระทั่งเมื่อคืนนี้มาเจอเป็นศพ นะฮะ โต๊ะ
นายกิติศักดิ์มีอาชีพขายขนมไทยนะครับแล้วก็ขายดอกไม้ด้วย
อยู่ริมทางรถไฟบริเวณที่กั้นรถไฟในตลาดบ้านหมอ
นิสัยของเขาก็คือเป็นชายรักชายนะฮะนี่นะครับนายกิติศักดิ์ผู้ตายนะครับ
ภาพนี้นะครับ ตอนที่เจอเนี่ยครอบครัวบอกว่า
ปกติเขามีสร้อยคอทองคำหนักสองบาทพร้อมกับพระด้วย
มีเลสหลวงพ่อรวยด้วยเป็นเลสเลี่ยมทองอีกสองบาทนะครับ
มีเงินสดอีกสองหมื่นบาทที่หายไป
นี่ฮะคุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
วันนี้ลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับ
อยู่ในท้องที่สพบ้านหมอที่สระบุรีนะครับ
ตำรวจบอกว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ย
ตำรวจไปนำตัวเพื่อนชายคนสนิทของผู้ตาย
ไปสอบปากคำที่โรงพักตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับ
ชื่อว่านายสลาวุฒิยางมั่นอายุสิบเก้าปี
สอบไปสอบมาเค้นทั้งคืน
สุดท้ายนายสารวุฒิสารภาพว่าเป็นผู้ฆ่านายกิติศักดิ์จริง
แต่ทีนี้เนี่ยแม้จะสารภาพแต่มันก็วกไปวนมาเหลือเกิน
นี่นะครับ ผู้ที่ก่อเหตุนะครับชื่อนายสลาวุฒิ
เพื่อนชายคนสนิทของนายกิติศักดิ์ผู้ตาย
นายสลาวุฒิเนี่ยทีแรกบอกว่าทำคนเดียวนะ
ตำรวจสอบไปสอบมาบอกอ๋อผมทำกับเพื่อนสองคน
เค้นไปเค้นมาเรื่อยบอกทำสามคน
สุดท้ายเนี่ยเค้นหนักเข้าทำแปดคน

จากคำสารภาพเบื้องต้นเนี่ยผู้ต้องหาบอกว่าวันเกิดเหตุคือสิบเก้าเมษายน
นายสลาวุฒิผู้ต้องหาอ้างว่าได้โทรนัดนายกิติศักดิ์ผู้ตาย
ให้มาเจอกันที่ที่เกิดเหตุเป็นป่าละเมาะ
ริมบ่อน้ำในพื้นที่บ้านหมอห่างจากถนนสักแปดร้อยเมตร
ผู้ตายก็ขี่จักรยานยนต์มานะครับ
หลังจากมาถึงนายสลาวุธอ้างนะ บอกว่าผู้ตายเนี่ยเขาขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย ค่ะ
แต่นายสลาวุฒิไม่ยอมก็เลยมีปากเสียงกันทำร้ายร่างกายกัน
แล้วเพื่อนของนายสลาวุฒิที่มาด้วย ก็ไปต่อยนายกิติศักดิ์เอาหินทุบที่หน้าด้วย
นายสลาวุฒิใช้มีดที่พกติดตัวมาด้วย แทงนายกิติศักดิ์ไปอีกจนเขาเสียชีวิต
หลังจากนั้นก็ขโมยทรัพย์สินไปนะฮะทั้งทองทั้งเลสทั้งเงินสดอีกสองหมื่นบาทเอาไปขายแบ่งกัน
นี่แต่ว่าเค้นไปเค้นมาบอกทำแปดคนนะฮะทีแรกบอกสองต่อมาสาม ทีแรกบอกคนเดียวก่อนด้วย
สุดท้ายบอกแปดคน ตำรวจคุมตัวนายสลาวุธ ไปเอาสร้อยคอทองคำที่บอกว่าเอาไปขายนะครับ
ไปขายที่ร้านทองในอำเภอพระพุทธบาทนะครับ วันนี้นะฮะไปเอาทองคืนมาได้แล้วไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
เราก็สอบถามผู้ต้องหาถึงปมเหตุที่เกิดขึ้น ตัวนายสลาวุธวันนี้ก็ตอบสั้นๆบอกว่าต้องการเงินกับทรัพย์สินของผู้ตาย
คือต้องการเงินต้องการทรัพย์สินเนี่ย มันต้องถึงขั้นฆ่ากันเลยเหรอสุดท้ายคุณก็ไม่ได้ใช้เงินนะครับ
ตำรวจได้เชิญภรรยาของนายสลาวุธมาสอบปากคำที่โรงพักนะครับเพราะว่าหลังก่อเหตุนายสลาวุธบอกว่ากลับไปบ้าน แล้วไปหาภรรยาแล้วเอาทองไปขาย
ภรรยาบอกว่าเย็นวันที่สิบเก้าเมษายนสามีกลับมาที่บ้านนะแล้วก็บอกกับภรรยาว่าไปฆ่าคนตายมา ภรรยาบอกก็พยายามถามว่าไปฆ่าใครมา

เธอบอกเธอไม่แน่ใจ แต่ขอยืนยันว่าในส่วนของตัวเธอเนี่ยที่เป็นภรรยาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เขาแค่ดูดบุหรี่เฉย เขาต้องการเงินไปทำอะไร หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน.
มีเพื่อนนายสลาวุฒิคนหนึ่งชื่อนายภูวนาศอายุยี่สิบเอ็ด
นายภูวนาศห่วงทวินที่นายสารวุฒิซัดทอดว่าลงมือร่วมกันนะฮะ

เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่รู้เรื่องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
เพราะวันเกิดเหตุเนี่ยไปทำงานอยู่ลบบุรี น้องนั้นเราเราได้ไปกับเพื่อนเราจริงปะ เอาแล้วทำไมเขาถึงคิดว่าเรา ไม่ได้ไปครับ ผมไม่รู้ครับอันนี้อันนี้จริงๆครับ เราเรามีส่วนเกี่ยวข้องไหม
ไม่รู้จักครับ คือเราก็ไม่ได้ไปทำอะไรร่วมอะไรกับเขาถูกไหม ไม่ครับ ผมมีพยานครับ มีหลักฐานครับ คือเราบริสุทธิ์ใจทุกอย่างเนาะ วันเกิดเหตุเราอยู่ไหนครับ แล้วเกิดเหตุผมอยู่ที่นะครับ เราได้คุยกับ
กู้ภัยที่ไปเจอศพนะครับ
บอกว่าได้รับแจ้งจากญาติว่านายกิติศักดิ์เนี่ยหายจากบ้านไปสามวัน
พอไปค้นกันเนี่ยทีแรกไปเจอจักรยานยนต์

สุดท้ายก็ไปเจอศพนะครับท่านผู้ชมครับ
สภาพคือถูกของแข็งทุบที่ศีรษะด้านซ้าย
ลำตัวถูกมีดแทงเข้าหน้าท้องใต้สะดือแผลหนึ่ง

ซึ่งด้านหลังเนี่ยแผลนี้มีดยังปักคาอยู่
สาเหตุเนี่ยกู้ภัยบอกว่าเชื่อว่า
ต้องเตรียมการมาแล้วอะไม่อย่างนั้นไม่มาก่อเหตุ
ในป่าละเมาะลึกจากถนนเข้ามาขนาดนี้ ค่ะ ร่างกายของคนเสียชีวิตในจุดเกิดเหตุเนี่ยมีเพียงกางเกงในหนึ่งตัวแล้วก็เสื้อยืดหนึ่งตัวนะครับเสื้อผ้านะภายนอกนะครับได้ถอดกองไว้ตรงนี้พร้อมกับถุงมือของคนที่เสียชีวิต
ครับผม อ่าเป็นถุงมือผ้า เป็นถุงมือยังไง
ครับถุงมือใส่ขี่ขับมอไซค์ครับนะครับสภาพศพนี่ก็เริ่มขึ้นอืดแล้วครับมีหนอนแล้ว คุณผู้ชมคะตำรวจสภบ้านหมอบอกว่า
ปักใจเชื่อคำให้การของผู้ต้องหานะคะ
เพราะว่ายังให้การไม่ตรงกันสักครั้งเลย

เมืองต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ตำรวจมองว่าน่าจะตั้งใจประสงค์ต่อทรัพย์อยู่แล้ว
ศพของผู้เสียชีวิตประกอบพิธีทางศาสนา

คุณแม่รันจวนบุญยังอายุห้าสิบสองปี
แม่บอกว่าแม่รู้อยู่แล้วว่าลูกชายเนี่ย
เป็นชายรักชายแต่ว่าเป็นเด็กดีนะคะ

ขายของเสร็จบอกจะเอาทองไปขาย
เอาทองไปขายเสร็จกลับมาแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวไปข้างนอก

พอรู้ว่าลูกชายถูกฆ่าชิงทรัพย์รับไม่ได้จริงค่ะ
ลูกชายต้องมาเจอกับเรื่องแบบนี้นะคะ
วันนี้มันยังไม่รู้มันยังไม่มีลูกที่มันฆ่าเนี่ยมันยังไม่มีลูก ไม่รู้จะพูดอะไรนะมันทำ
ทำไมเราอยากจะรู้ว่าไอ้อุ้มมันไปทำอะไรให้

แล้วเราก็บอกอยากได้อะไรขอมันเลย

สูงสุดไปเลยเราไม่ต้องมา ไม่
ไม่ต้องมาอุทธรณ์มาอะไรอย่างนั้นเนี่ย

ว่าตกลงแล้วก่อเหตุกี่คนกันแน่